ศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งตะวันออก
พร้อมกับรณรงค์ให้ทุกคนลดการใช้ถุงพลาสติก
เพื่อช่วยรักษาชีวิตเต่าและสัตว์ทะเลค่ะ
พอได้มาอยู่ในกิจกรรมจริงเนี่ยมันทำให้มีจิตสำนึกที่แบบเอ่อ
อยากอนุรักษ์ธรรมชาติอยากดูแลธรรมชาติอยากดูแลน้องเต่าครับผม
เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้คนมีจิตใต้สำนึกที่ดี
ไม่ทิ้งขยะลงน้ำไม่ทิ้งขยะลงตามที่ที่มันไม่ควรอยู่นะครับผม
ต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อนครับผมใช่ก็ตั้งปฏิฐานเอาไว้
เวลาจะไปเที่ยวแต่ละที่เนี่ยเราก็จะถ้าเจอขยะเนี่ยเราก็จะพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดนะครับผม
นี่ถือว่าเป็นดาราต้นแบบนะเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้เดี๋ยวนี้เนี่ย
เขารณรงค์กันหนักมากเรื่องของการใช้ถุงพลาสติก
เริ่มจากตัวเราเองก่อนเดี๋ยวนี้ฉันก็ไม่ใช้แล้วนะถุงพลาสติก
ใช่งดใช้ถุงพลาสติกนะคะแล้วก็อย่าลืมก็คือ
นอกจากลดโลกร้อนแล้วเนี่ยเราช่วยดูแลทรัพยากรธรรมชาติคือหมา
เขาเป็นคนชอบไปเที่ยวเพราะฉะนั้นเวลาไปเที่ยวสถานที่ต่าง
เราก็ช่วยเก็บทำความสะอาดรักษาขยะ
จะได้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมใช่ถูกต้องแล้วนะคะ